เที่ยง ยี่สิบห้า นาทีกลับมาติดตามชมข่าวกันต่อครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้แหละคุณผู้ชม
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านถ่ายด้วยมือถือเอาไว้นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายร่างกายจิกหัวจะต่อยผู้หญิง
ซึ่งเป็นแฟนสาวอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
ชาวบ้านพยายามห้ามปรามเท่าไหร่นะ
เขาไม่ฟังจนเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้

เนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้โหขนาดฝ่ายหญิงจะหนีนะ
ฝ่ายชายยังไปลากหัวไปจิกหัวมา
แล้วก็มาทุ่มใส่แคร่ใส่โต๊ะอีกนะฮะ

คือชาวบ้านตรงนั้นก็มีแต่ป้ายายทั้งนั้น

ยายได้แต่ห้ามตะโกนอย่าไปทำอย่าไปทำนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะในบ้านแห่งหนึ่งที่พื้นที่ตำบลบ้านว่าน
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเมื่อวานนี้เองนะครับ
คลิปนี้อย่างที่บอกไปชาวบ้านถ่ายไว้ได้
แล้วก็เป็นหลักฐานให้ตำรวจสพท่าบ่อดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
นายมินทดาโพนแจ้งอายุแค่ยี่สิบปีเองคุณ
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือแฟนของเขาอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ
คือพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยเดินทางเข้าไปแจ้งความที่โรงพักนะคุณ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวกับผู้ก่อเหตุนะคุณ

แต่ทีนี้พ่อไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย
ส่วนลูกสาวกับผู้ชายคนนี้เพิ่งจะกลับมาจากทำงานที่จังหวัดแพร่
แล้วก็เมื่อวานี้ได้เข้ามาหาพ่อที่บ้านแล้วบอกว่าอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้าน
พอตอนค่ำนะลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายแล้วฮะ
พ่อเนี่ยโอ้โหมีชาวบ้านชาวช่องเขาบอกพ่อมาแล้วก็เอาคลิปเนี่ยมาให้พ่อดูพ่อบอกโอ้โหไม่ไหวเลยแล้วดูคุณดูเนี่ยสภาพเนี่ยบาด เจ็บบาดเจ็บเนี่ยนะฮะพ่อก็เลยเข้าแจ้งความครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ย ค่ะ
ถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายหลายครั้งแล้ว
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
ถึงว่าหาตัวผู้ชายไม่เจอ ไม่ หาไม่เจอ มาแจ้งความแล้วรอบนึง เคยคุยกับน้องผู้ชายไหมคะ ไม่เคยคุยกัน อืม ไม่รู้จักกันเลย เคยเห็นหน้าแวบ แล้วแล้วครั้งนี้ยังไงคุณพ่อไม่ยอมแล้ว ๆไม่ยอมไม่ยอม เอาให้ถึงที่สุดไปเลย
คุณพ่อก็บอกว่าพ่อก็มัวแต่ไปทำงานรับจ้างเขาเนี่ยนะ
หาเงินหาเช้ากินค่ำนะพอมาเห็นคลิปแบบนี้ที่ชาวบ้านถ่าย
พ่อบอกโอ้โหไม่ไหวนะฮะแต่ก็ต้องเตือนลูกสาว

อย่าไปกับเขาเลยอย่าไปกับผู้ชายเขาเลย

ควบคุมตัวนายมินทดานะคุณฮะ
นำไปตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงแน่นอนเสพยาเสพติดนะครับ
โดยนายมินทดาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
โดยมีแฟนไปด้วยฮะที่พูดแบบนี้เพราะเขาก็พูดวกวนสับสนนิดหน่อย
มีแฟนสาวไปด้วยเพื่อไปรับยายาอะไรคาดว่าเป็นยาเสพติด
แต่ระหว่างทางทะเลาะกับแฟนเพราะระแวงว่าแฟนสาวมีกิ๊ก
จึงทำร้ายร่างกายแฟนสาว
จากนั้นนะก็ให้การไม่รู้เรื่องแล้วคุณให้การได้แค่ประมาณนี้

กระทั่งเมื่อคืนนี้นายมินทดาเริ่มได้สติ

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเลยคุณนี่เขาก็บาดเจ็บเองใช่ไหม

จงบาดเจ็บเองด้วยไปทำร้ายผู้หญิงเขาแบบนี้นะฮะ

ข้อหาใหญ่เลยทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ก็คือเรื่องของการพรากผู้เยาว์
และสามเรื่องของเสพยาเสพติดประเภทยาบ้าด้วยนะครับ

ตำรวจจะทำการส่งตัวฝากขังในช่วงบ่ายของวันนี้เลยนะฮะ